เหตุการณ์นี้ผู้เสียหายก็อยากให้ตำรวจจับคนร้ายจับคนก่อเหตุให้ได้ครับ
ผู้เสียหายเข้าไปเที่ยวผับกับเพื่อนครับร้านปิดประมาณตีสี่ฮะ
ตีสี่นะครับออกมาจากผับเสร็จปั๊บมาเจอคนหาเรื่องแล้วเอาปืนมาจ่อหัวจะยิงเขา
พยายามเอี้ยวตัวหลบหนีได้ทันฮะแต่สุดท้ายไม่รอดกระสุนเจาะเข้าที่ขาหนีบทะลุออกที่ก้น
และนี่คือภาพวงจรปิดหลักฐานครับ

คนก่อเหตุลูกศรสีแดงเอาปืนออกมาแล้วเนี่ยจ่อหัวแล้วนะ

ผู้เสียหายเอี้ยวตัวหลบแล้ววิ่งหนีฮะ

เจาะเข้าที่ขาหนีบฝั่งคนเจ็บ

หลังจากนั้นคนก่อเหตุย้อนกลับมาแล้วทำท่าจะยิงคนที่เหลืออีกต่างหาก

บริเวณหน้าผับแห่งหนึ่งที่ปักเกร็ดนนทบุรีครับ
ผู้เสียหายคือนายทศพรอายุ ยี่สิบเก้า
เขาบอกว่ากำลังช่วยเพื่อนเคลียร์ปัญหา
เรื่องที่ต้องมีการจ่ายค่าบัตรจอดรถห้าร้อยบาท

ถูกปืนมาจ่อหัวแล้วก็ถูกยิงนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา

ไม่รู้เหมือนกันว่าคนก่อเหตุเขามี

โดนยิงถากไปเนี่ยนะฮะเราได้คุยกับคนเจ็บล่าสุดครับ

พ่อเขาก็เป็นตำรวจนะฮะพี่ชาย

คืนที่เกิดเรื่องตัวเขาและเพื่อนรวมทั้งหมดสี่คนในสี่คนเนี่ย
แบ่งเป็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งก็ออกไปเที่ยวดื่มสังสรรค์กันตีสี่
ครับเดินออกมาจากผับแล้วก็ไปเจอผู้ชายในคลิปนั่นแหละทำที
มาถามหาบัตรจอดรถถ้าไม่มีจะต้องจ่ายเงินค่าปรับห้าร้อยเพื่อน
ของเขาก็เลยเริ่มโวยวายเริ่มทะเลาะกันแล้วตัวเขาเองเป็นคน
กลางเข้าไปห้ามเข้าไปเคลียร์ดันมาถูกเอาปืนจ่อหัวแล้วถูกไล่
ยิงครับยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกับใครมาก่อนด้วยแล้วไม่รู้ด้วย
ว่าคนนั้นเนี่ยคือใคร หลังจากเกิดเรื่องพอไปแจ้งตำรวจตำรวจ
บอกอ้าวตรวจสอบประวัติแล้วคนก่อเหตุมีคดีอุกชะกันครับเดี๋ยว
จะเร่งจับตัวให้ได้ สิ่งที่ผิดสังเกตก็คือแฟนของคนเจ็บฮะบอก
ว่าตำรวจเนี่ยบอกว่าออกหมายจับให้แล้วแต่พอลองโทรไปเช็ค บอก
ว่าหมายจับยังไม่ออกขอเวลาอีกแป๊บนึง หลังจากนั้นพอโพสต์นี้
เผยแพร่ออกไป มีตำรวจโทรมาบอกว่าหมายจับออกแล้วนะ แล้วพอ
ตรวจสอบดูข้อหาที่แจ้งไปเป็นข้อหา ข่มขู่ครับซึ่งเขาบอก
ว่าจากพฤติการการก่อเหตุมันน่าจะเข้าข่ายพยายามฆ่าและความ
ผิดเรื่องอาวุธปืนหรือเปล่า ตำรวจเนี่ยโทรมาบอกด้วยว่าเดี๋ยวแก้
ข้อหาให้และลบโพสต์ได้ไหมอ้างว่าเดี๋ยวทำให้คนร้ายหนีเขา
เลยกลัวครับว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมลองฟังฮะ ดูเป็นแบบ
เหมือนทะเลาะวิวาทไปด้วยในตัวผมก็บอกผมไม่ได้ต่อยหรอกครับพี่พี่ลอง
พี่ก็ดูคลิปกี่รอบดูดีๆสิว่ามันมีต่อยตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เงียบ
ไปแล้วเขาบอกอ๋อโอเคโอเคแล้วเขาก็ไม่มีการติดต่ออะไรมาอีกเลย
เวลาผ่านมาเนี่ยประมาณร่วมเดือนฮะแผลเนี่ยเริ่มสมานแล้วแหละแต่ก็มีแผลเป็นนะครับที่บริเวณฝ่ามือของเขาแล้วก็บริเวณก้นเขาก็โชว์นักข่าวให้ให้ดูเหมือนกันนะที่เป็นแผลเป็นแล้ว แต่ไม่ได้อุจจาระหรืออนาจารนะครับ นอกจากนี้ครับเราลงพื้นที่ไปเจอกับรปภซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยในคืนนั้น
เกิดเรื่องเขาบอกว่าหลังจากมีการทะเลาะโต้เถียงกันเนี่ย
คนก่อเหตุเดินไปที่รถแล้วก็กลับมายืนทะเลาะอีกรอบหนึ่ง
และได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัดเห็นคนวิ่งหนีแตกกระจายเลย
แล้วมีผู้หญิงในกลุ่มเนี่ยเดินเข้าไปผลักคนก่อเหตุให้ออกไป
จากนั้นคนก่อเหตุเดินไปขึ้นรถซึ่งจอดอยู่ริมถนนฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ขับออกไปรปภเล่าแบบนี้นะครับ
ตรวจสอบความคืบหน้าล่าสุดครับผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ด
บอกว่าคดีนี้ตำรวจขอศาลจังหวัดนนทบุรีอนุมัติหมายจับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนาแล้วนะฮะ
เกิดเรื่องช่วงตีสี่ ยี่สิบห้า มีนา สามสิบเอ็ด มีนาขอสารออกหมายจับ
ผู้ต้องหารู้ตัวแล้วด้วยครับนายไกรวิทย์ทองเฟื่องอายุ ยี่สิบเก้า
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นแต่อาจมีการสื่อสารผิดพลาด
เนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยต้องการให้ตำรวจเนี่ยส่งหลักฐานคือหมายจับ
ส่งมาให้ดูทางโทรศัพท์ได้ไหมส่งทางไลน์ตำรวจบอกว่าทำไม่ได้
คุณต้องมาดูที่โรงพัก แล้วก็พยายามจะส่งคนมาดูหมายจับแทน
ซึ่งตรงจุดนี้การสื่อสารออกไปอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อน
ตอนนี้ผู้เสียหายเข้าใจขั้นตอนและกระบวนการหมดแล้ว
ส่วนคนร้ายอยู่ระหว่างการเร่งตามตัวครับ
แล้วเรื่องที่ผู้เสียหายอ้างว่าออกมาจากผับช่วงตีสี่เนี่ย
ตอนนี้สั่งการให้ตรวจสอบว่าผับนั้นเปิดเกินเวลาจริงหรือไม่อย่างไร
ถ้าจริงจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดแน่นอนครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดของเรื่องนี้นะฮะ